ยังอยู่ที่เรื่องของท้องถนนแล้วก็เป็นคลิปที่แชร์ในโลกโซเชียลนะคะ
มีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งขับออกมาจากซอย
แต่ไม่ทันจะมองรถที่มาจากด้านขวาปรากฏว่าเป็นรถเก่งพุ่งชนค่ะ
แต่ชายคนนี้ได้รับบาดเจ็บเพียงแค่เล็กน้อยเพราะว่าตั้งสติเอาตัวรอดได้

โอ้โห เนี่ยค่ะลุกขึ้นมาเดินได้ตามปกติ มีจังหวะย่อแล้วยืดขึ้นมานะ
มันเป็นจังหวะเหมือนกันนะเพราะว่ารถเก๋งชนแค่หน้ารถจักรยานยนต์
เข้าใจไหมฮะไม่ได้ชนเข้าไปเต็มคัน
ใช่เป็นจังหวะที่เขาเองก็ตั้งหลักได้พอชนปุ๊บ
สังเกตถ้ามองจ้องดีเนี่ยนะคะจะเห็นว่าชายคนที่ขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
ย่อตัวลง คล้ายๆเหมือนกับใครดูหนังจีนอะอะฮะ
หนังจีนกำลังภายในก็จะมีทักษะแล้วก็เทคนิคการแบบกระโดดย่ออย่างนี้ค่ะ
พอชนเข้าไปแบบนี้ปุ๊บย่อตัวลงทำให้เหมือนตั้งหลักได้
ประคองตัวได้แล้วก็เดินออกไปตามปกติเลย
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณถนนด้านหน้าธนาคารทกศ.
สาขาดงขุยจังหวัดเพชรบูรณ์
คลิปนี้ก็แชร์โดยเพจกู้ชีพเทศบาลตำบลดงขุยนะคะ
แต่ผมไม่เรียกว่าทักษะนะครับผมเรียกว่าดวง
คือจริงมันเป็นจังหวะพอดีคุณเอาของการย่อ
แล้วก็รถเก่งเองนี่คือตรงกันชนหน้าก็ฉีกเหมือนกัน

ไม่เบาล่ะมากันแบบฝั่งนึงก็ไม่ดูฝั่งนึงก็ขับตรงมาตามปกติ
ก็เป็นดวงจริงแหละนะคะส่วนหนึ่งก็อาจจะมีสติหน่อยในการประคองตัวเองได้นะ
แต่ว่าหลังจากนี้ก็ต้องไปดูแลเรื่องของรักษาพยาบาลเล็กน้อย
เพราะก็บาดเจ็บบ้างโดนกระแทกไปแบบนี้
แต่แน่นอนล่ะค่ะหลังจากคลิปนี้แชร์ออกไป

บอกว่าคนขี่รถจักรยานยนต์เหมือนมีกำลังภายใน

โอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้มีน้อยมาก
ส่วนใหญ่โดนชนขนาดนี้มักจะเจ็บหนักไม่ก็เสียชีวิต
อีกข้อความหนึ่งบอกว่านับว่าคนขับรถจักรยานยนต์

กระโดดแบบยอดตัวจนรอดการเจ็บหนักมาได้

แต่อย่างไรก็แล้วแต่จะขับขี่รถแบบนี้ยิ่งออกมาจากซอยก็ต้องมองซ้ายมองขวาให้ดีด้วย